ต้นด้วยเหตุการณ์ที่สุราชธานีนะครับมีหนุ่มชาวเมียนมาคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นแรงงานทำงานอยู่ที่สุราชเนี่ยนะฮะบนเกาะพงัน
เขาหลงรักสาวไทยคนหนึ่งเป็นพนักงานร้านเดียวกัน
แต่ว่าหญิงไทยคนนี้ไม่เล่นด้วยนะฮะ นี่ฮะแล้วก่อเหตุเอากรรไกรเนี่ย อืม
ไปไล่แทงเขา นะ นี่ฮะมีทั้งหญิงสาวคนนั้นแล้วก็เพื่อนของเธอ
บาดเจ็บไปสี่คนด้วยกัน ดูสิฮะแล้วคนก่อเหตุก็หลบหนีไป
นี่วิ่งไล่แทงเขาแบบนี้เลยนะครับ นี่กำลังวิ่งไล่ไปแทงซ้ำต่ออีกนะฮะ
มีคนเข้ามาช่วยเข้ามาห้ามมันก็โดนแทงไปด้วยโอ้โหดูความดูสิฮะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนเกาะพงันนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
แถวนี้คือร้านซักรีดร้านหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเกาะพงัน
ช่วงบ่ายสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล มีอยู่สี่คนนะครับทุกผู้ชมครับ
มีนายสลาวุฒินางสาวสุกัญญานางสาวขวัญสุดา
และนายประธานทั้งหมดเป็นพนักงานคนไทยนะครับที่ทำงานในร้านซักรีดนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะพงัน แต่มีสองคนที่อาการสาหัสต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลเกาะสมุยนะครับ
ตอนนี้ทั้งสี่คนพ้นขีดอันตรายแล้วส่วนคนก่อเหตุนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะฮะ นายอองถวยนัง
อายุสามสิบสองปีชาวเมียนมาเป็นลูกจ้างร้านซักรีดร้านเดียวกันนี่
สารภาพว่าลงมือทำไปเพราะแอบหลงรัก
เพื่อนที่เป็นแรงงานคนไทยที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน

ส่วนอีกสามคนเนี่ยเป็นเพื่อนทำงานด้วยกันที่เขาวิ่งมาช่วยเหลือก็ถูกแทงไปด้วย
หลังจากก่อเหตุแทงเขาแล้วก็ หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่บนเชิงเขาแถวนั้นนะครับ
แต่สุดท้ายนี่ครับตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มตัวจนได้
นี่ฮะคือก่อเหตุช่วงบ่ายสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ
ไปจับได้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับสิบสองมีนาคม
ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบกิโลเมตรนะฮะ
นายอองถวยนังบอกว่าหลงรักสาวไทยนะครับที่ทำงานด้วยกัน
แต่สาวไม่เล่นด้วยก็เลยเครียดน้อยเนื้อต่ำใจ

รวมทั้งเพื่อนร่วมงานที่เข้ามาช่วยเหลือ
อยู่ไหนนะ โทรศัพท์ดิ อยู่ไหน อยู่ไหน ฮะ ไปดูไปเลยดิไปเลยท่าน อยู่ข้างนอก ตรงไหนไม่รู้แล้ว ไม่นู่นของ
อยู่ไหนเนอะ เยอะๆไปบอกไปบอกทาง ไปได้เลยไหม อยู่ไหน บอกเขา ไปไม่ได้แล้ว

ที่เกิดเหตุใช่ไหมที่มึงมึงแบบนี้ไหม ไม่มี เจ้าที่เนี่ยไม่รู้เลย

คดีกันต่อไป นี่ตอนนี้ทั้งสี่คนก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ค่ะ